มีรองเท้าสองคู่เรียงกัน

คือจะให้ดูที่ห้องเช่าแห่งนี้ไม่ได้มีรองเท้าสองคู่เรียงกัน

แต่มีตัวเงินตัวทองหนึ่งนั้นมันแอบลักลอบเข้ามา

เอ้ย
ผมลากออกมาทางนี้ง่ายกว่าไหม

แล้วแล้วเอกตามผมมา

หัวได้อยู่หัวได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขามันน่าจะติดป่ะ ติดไหมพี่โน ไม่ติด

มันล่ำท่อมเลย

พุงแบร์ออกข้างเลยครับ

แต่คุณสังเกตไหมทุกครั้งที่เจอตัวเงินตัวทอง

หมามันชอบไล่ตัวเงินตัวทอง

เอาที่ห้องเช่าแห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห เจ้าของก็มาเจอตกใจเลยฮะ
ที่บริเวณพื้นที่หมู่สามตะบนท่าข้ามอำเภอบางปะกง

เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งก็รีบเข้าไปตรวจสอบ
พบตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่

โอ้ยก็ต้องดึงหางออกมาเอ้า

เกียกตะกายเลยไม่ยอมไป
โอ้ยเอาอย่างนี้
ก็ลากออกมาได้สำเร็จนะครับ

มัดขาของมันทั้งสี่

พยายามเรียกเป็นมือด้วยบางทีตกใจเรียกเป็นมือทุกทีเลย

เดี๋ยวโดนหางตัวเงินตัวทองฟาดเข้าไปแล้วก็
ต้องเอาผ้าปิดตาเขาไว้เขาจะได้ไม่เห็นไง เออถ้าไม่เห็นจะได้ไม่กลัวมั้งมันจะได้นิ่งสงบแบบนี้อะเตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป ชาวบ้าน
เขาบอกไอ้เจ้าตัวนี้ มันมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวเนี้ย เป็นประจำเพราะว่าบ้านเช่าตรงเนี้ยเป็นป่าโกงกลาง คุณดูท่าเนี่ย
คราวนี้มาที่หน้าบ้านเช่าเขาก็เกรงว่าเด็กๆที่เขาวิ่งเล่นอยู่แถวนี้เห็นไหมเด็กตัวน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นอันตรายเพราะตัวเงินตัวทองเราก็ไม่รู้ว่ามันมาแบบอารมณ์แบบไหนมานะ
นะเกิดมาทำร้ายเด็กเขา เด็กชูสองนิ้วบอกดีใจจังจับไป
แล้ว ให้ได้ดูกันแบบนี้นะถ้าเจอตัวเงิน
ตัวทองแล้วเราก็อย่างนี้ให้
เรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยดีที่สุดเลยนะครับ
ความปลอดภัยของทุกคนนะคะ